คุณผู้ชมฮะเรื่องราวของคนในครอบครัวแล้วฮะ
อาเนี่ยโมโหหลานชายเพราะหลานชายเนี่ยเสพยาเสพติด
ไม่ทำการทำงานชอบลักเล็กขโมยน้อย

ท้ายที่สุดอาทนไม่ไหวฮะยิงปืนใส่หลานชายนะครับ

ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่รอยเลือด
ที่หลานชายถูกอาแท้ยิงนะฮะ
แล้วก็มีการส่งนำตัวไปที่โรงพยาบาล
ไปรักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้ว
คนถูกยิงก็คือนายมาโนธพุ่มมั่นอายุสี่สิบสองปี
ถูกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดยิงเข้าบริเวณท้องนะครับ
ในพื้นที่บ้านในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
แล้วก็ญาติแจ้งมาตอนนี้บอกว่าอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ส่วนมือปืนไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือคนในครอบครัวแล้วฮะ
ก็คือนายสายทิ้งพุ่มมั่นอายุห้าสิบปี
เป็นอาแท้ของนายมาโนธที่ถูกยิง
นายสายทิ้งเข้ามอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็พาตำรวจมาชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ

ขออภัยนายมานพพุ่มมั่นอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งเป็นพ่อของนายมาโนธคนเจ็บ
แล้วก็เป็นพี่ชายแท้ของนายสายทิ้งมือยิง
เล่าให้ฟังว่านายมาโนธลูกชายของเขาติดยาบ้า
ไม่ทำการทำงานครับมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย
ไม่เว้นแม้กระทั่งขโมยของในบ้านพี่ป้าน้าอาเลยนะฮะ
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุนั้นลูกชายเป็นผู้ต้องสงสัย
ว่าเข้าไปลักขโมยพระเครื่องมูลค่าหลายหมื่นบาท
ที่บ้านของนายสายทิ้งอาแท้
รวมถึงขโมยข้าวเปลือกไปด้วย
ทีนี้ครับนายสายทิ้งแจ้งความ
แต่มันไม่มีหลักฐานเพียงพอที่เอาผิดได้
แต่ตำรวจก็ได้จับนายมาโนธไปตรวจหาสารเสพติด

ก็เลยควบคุมตัวไปที่โรงพักแจ้งข้อหาเสพ
แล้วก็ติดคุกได้สามวันก็ปล่อยตัวออกมานะครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้ตัวนายมาโนธลูกชายออกมาจากคุก

เดี๋ยวจะแทงอาให้ตายเลย
เพราะว่าอาแจ้งความทำให้เขาติดคุกไปสามวัน

ทีนี้พอทั้งคู่ได้เจอหน้ากัน

มันจะหลบลีหลบหายหลบเลี่ยงไปไม่ได้คุณ

ปรากฏว่าตัวนายมาโนธก็ปรี
เอามีดจะเข้าไปแทงอาแท้
จนนายสายทิ้งยิงสวนกลับทันทีนะครับ
ทีนี้ฮะนายมานพผู้เป็นพ่อบอกว่าโอ้โห
จริงก็เอือมระอากับพฤติกรรมของลูกมาก

เพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้คนในครอบครัว

ข้าวนี้แล้วก็รักของไอ้น้องชายนี่ แต่มันก็ดูดมาผมก็ยอมบอก แล้วรักข้าวนี้แล้วก็รักของไอ้น้องชายนี่ แต่มันจะรักอีนี้ผมก็ไม่เห็นอีก แล้วก็รักของน้อง ข้าวบ้านนี้ มันรัก
ส่วนผมเนี่ยเป็นพี่ไอ้พวกนี้แต่เป็นน้องคนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
หมดปัญญา ก็แล้วแต่เวรตกรรมตะบุญ
คนที่โดนยิงเนี่ยมันเป็นโฆษณา มันปากไม่ดีมันชอบมันจะแทงไอ้คนยิงเนี่ย

ดูดมาแล้วก็ไปโฆษณากับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะ
ถ้าเจอไอ้พจน์จะยิงไอ้จะแทงให้ยับ
มาไงไม่จับกันให้หมดไม่รู้

ทางญาติก็เอือมเหมือนกันนะฮะ